เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรีมีแม่คนหนึ่งค่ะ
ไม่แน่ใจว่ารักลูกมากหรืออย่างไรนะคะ
ลูกอายุสองขวบค่ะขี่รถไป
เอาน้องสองขวบไปส่งที่บ้านพักและครอบครัว
ที่จังหวัดลบบุรีคือไปกดออดก่อน
เจ้าหน้าที่เปิดมาอ้าวไม่มีใครเลยมีแต่เด็กอายุสองขวบ
กับถุงหนึ่งใบและจดหมายน้อย

เพราะผัวใหม่ไม่ยอมรับลูก
ตัวเองก็เลยบอกว่าจำเป็นจำใจต้องทำแบบนี้
นี่คือคนเป็นแม่ทำกับลูกนะคะ
แล้วจดหมายระบุว่าไงบ้างจดหมายเขียนว่า
ถึงเจ้าหน้าที่ดิฉันขออนุญาตยกลูกให้กับทางสถานสงเคราะห์ดูแลอย่าง
ถาวรเพราะดิฉันไม่สามารถดูแลให้ลูกมีอนาคตที่ดีได้
เนื่องจากดิฉันมีฐานะยากจน
ดิฉันมีครอบครัวใหม่มีที่อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง
ส่วนพ่อใหม่ก็ปฏิเสธไม่รับเลี้ยงน้อง
ไม่ยอมรับเป็นลูกขอโทษที่ทำแบบนี้
และดิฉันคิดว่ามันเป็นหนทางสุดท้ายที่ดีที่สุด
ลงท้ายในจดหมายแม่รักลูกนะแต่แม่มีความจำเป็น
ดิฉันเติมให้ต้องเลือกผัวใหม่
คุณผู้ชมทีนี้พอไปตรวจสอบในถุงพลาสติกที่น้องถือมาด้วย
ก็มีอุปกรณ์เกี่ยวกับของเด็กเล็กเนี่ยนะคะแล้วก็ตุ๊กตาน่ารักอีกหนึ่งตัว
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบตามตัวน้องเพิ่มเติมไปพบร่องรอยเขียวช้ำหลายจุด
ลักษณะคือเหมือนน้องโดนทำร้ายเนี่ยคุณดูนะ
แล้วมีพระสมเด็จมาด้วยติดตัวหนึ่งองค์นะคะหลังจากนี้
ตำรวจก็จะนำเด็กไปแจ้งความ
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องให้คือนักสังคมสงเคราะห์มาดูแลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
น้องอายุแค่สองขวบเท่านั้นนะคะก็เป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้น
จังหวัดลบบุรีนะคะ ไม่รู้ว่ามีความจำเป็นแบบไหนอะเนาะแม่นะคะทำแบบนี้เอาเดี๋ยวพั